ท่านผู้ชมครับตอนนี้แก่นำเดินทางออกมาแล้วนะครับ
นี่ครับ ครับ นี่ฮะตอนนี้คุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุลาพันธ์นะครับ คุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับ
นี่แหละค่ะบรรยากาศเมื่อช่วงสายนะคะ คุณพิธา เดินมา ยิ้มเลย โบกมือ ทักทายนักข่าวนะคะท่านผู้ชมครับตอนนี้ แกนนำเดินทาง มาแล้วนะครับ
สีหน้ายิ้มแย้มมากเดินเข้ามาที่ห้องแถลงข่าวค่ะ
และมีหัวหน้าพักการเมืองรวมแปดพักนะคะที่มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
นอกจากพักก้าวไกลแล้วก็มีพักเพื่อไทย พักประชาชาติ พักไทยสร้างไทย
พักเสรีรวมไทย พักเพื่อไทยรวมพลัง พักเป็นธรรม พักพลังสังคมใหม่
แปด พรรคค่ะ สามร้อยสิบสาม ที่นั่ง แถลงที่โรงแรมโอกุระนะคะ
คุณพิธาบอกว่าวันนี้เป็นการแถลงจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชน
สาระสำคัญของการแถลงวันนี้มีประมาณสักสามข้อค่ะคุณผู้ชมครับ
หนึ่งก็คือทุกพักเห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ก็คือบันทึกข้อตกลงร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อแสดงถึงแนวทางในการทำงานร่วมกันและวาระร่วมกันของทุกๆพรรค
เดี๋ยวรายละเอียดจะมีการแถลงในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
ก็จะเป็นเรื่องของการแก้วิกฤตการเมืองละค่ะหลักๆเรื่องของแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะคะ
ส่วนสาระสำคัญประเด็นที่สามในวันนี้ก็คือทุกพักจะจัดตั้งคณะทำงาน
เพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเตรียมความพร้อมให้สามารถบริหารราชการแผ่นดิน
ต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อด้วยความเคารพเสียงข้างมากของประชาชนค่ะ
รัฐบาลของ พวกเราทุกพรรคขอขอบคุณทุกเสียงที่ประชาชนมอบให้
เสียงของประชาชนทุกเสียงคือเสียงแห่งความหวัง คือเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลง
ทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วม
เพื่อแสดงถึงแนวร่วมในการทำงานร่วมกัน จะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
เพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อ
และแน่นอนนะคะนักข่าวก็สอบถามเพิ่มเติมในประเด็นสำคัญเรื่องของการโหวตเลือก
นายกรัฐมนตรีที่เราคุยกันมาหลายวันแล้วนะคะว่าโอ้โหสวจะยังไง
กังวลใจไหมคุณพิธาบอกว่าคือไม่กังวลนะคะเพราะว่าจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อเจรจาแล้วนะคะ
แล้วก็อีกชุดก็คือคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านอำนาจไปสู่ประชาชน
คณะกรรมการสองชุดนี้มีการประเมินฉากทัศน์ต่างที่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลเอาไว้แล้ว
หาวิธีรับมืออย่างเหมาะสมเอาไว้แล้ว ไม่กังวลค่ะ คุณพิธาบอกเลยว่าไม่กังวลเรื่องคะแนนเสียงจากสวว่าจะมีไม่มากพอ
เพราะว่าสร้างโรดแมพเอา ไว้แล้ว ค่ะ ในการ จัดตั้ง รัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนว
ในส่วนของการจัดตั้งวันนี้ถ้าเข้าสภาแล้วโหวตแล้วเกิดไม่ได้จะมีการทำอย่างไรเกิดขึ้นนะคะ
ก็ทางทั้งสองคณะนะครับอย่างคณะเจรจาด้วยแล้วก็คณะเปลี่ยนผ่านด้วยเนี่ย
ก็มีวางแผนไว้หลายรูปแบบนะครับว่าในอนาคตจะมีฉากทัศน์แบบไหนเกิดขึ้นบ้าง
แล้วฉากทัศน์แบบนี้เราจะต้องบริหารจัดการสถานการณ์ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลดความเสี่ยงต่างๆ
ที่จะทำให้เกิดความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่ได้กังวลอะไรนะครับ
แสดงว่าไม่กังวลเรื่องคะแนนโหวต ยืนยันว่าผ่านครับ
ถ้าเกิดสมมุติไม่ผ่านแล้วต้องมีการเลือกรอบสองจะมีความกังวลหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันไหม
ทีนี้นักข่าวก็ถามเพิ่มนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงต่าง
คุณพิธาบอกว่าก็คุยกันภายในพักก้าวไกลนะคะก็ไม่ได้เน้นไปถึงโอ้โหใครจะนั่งกระทรวงไหนอะไรยังไง
เน้นที่วาระแต่ละพักการเมืองที่หาเสียงเอาไว้เพราะว่าวาระของแต่ละพักก็ใกล้เคียงกัน
ก็เลยมานั่งคุยกันแล้วก็มาร่วมกันทำงานในวันนี้ค่ะ
วันนี้คุณพิธาได้ตอบข้อสักถามของสื่อมวลชนนะฮะ แล้วก็เปิดโอกาสให้หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล ได้ตอบคำถามของสื่อมวลชนด้วย ตอนนี้เนี่ย ค่ะ
ในการร่วมรัฐบาลด้วยกัน เพราะว่าก็คงมีคำถามมากมายหลายพรรคแล้วฮะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะพักใหญ่อันดับสองต่อจากก้าวไกลก็คือพักเพื่อไทยนะครับ
นายแพทย์ชลนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
คือวันนี้เนี่ยก็ยังมีคำถามอยู่ว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
หนุนกันจริงใช่ไหม ให้ก้าวไกลให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
คุณหมอชนละนานบอกขอพูดเป็นครั้งที่ร้อย
ขอยืนยันว่าพักเพื่อไทยสนับสนุนพรรคก้าวไกลให้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
สนับสนุนให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
ทีนี้ไอ้เงื่อนไขเรื่องที่ว่าจะไม่ผ่านด่านสวตอนนี้เท่ากับต้องการอีกหกสิบสามเสียงนะฮะ
หลังจากพักร่วมรัฐบาลณขณะนี้ที่จับมือกันเนี่ยมี สามร้อยสิบสาม สสแล้ว
มาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่เป็นเงื่อนไขหลักที่สวหลายคนไม่เห็นด้วยในการแก้ไข
คุณหมอชลนานบอ กว่า เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่ง สอง เองเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะครับนะครับ เพราะว่า กระแสปั่นมีเยอะนะครับ
มันประเด็น ที่ มันเป็นประเด็นที่ สามารถ ที่จะ ไปพูดคุย แล้ วหาข้อ ตกลง ร่วมกันได้กราบเรียนพี่น้อง สื่อมวลชนความเคารพในวัน นี้ของนะครับจะได้มี มี คลางแคลงสงสัย
ไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่ที่จะทำให้พักร่วมในขณะนี้ไม่ร่วมกัน
โดยยืนยันว่าทุกคนในพักร่วมรัฐบาลจะผลักดันให้คะแนนในที่ประชุมร่วมรัฐสภา
ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงให้ได้
กเนี่ยเราบอกว่าเราเองไม่ได้เป็นผู้เสนอ พรรคเพื่อไทยเนี่ย ยืนยันที่จะสนับสนุนนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยครับนี่ขอยืนยันนะครับจะเป็นครั้งที่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยก็ยอม นะครับ
เพราะว่า กระแสปั่นตรงนี้เยอะเหลือเกินนะครับเราจะร่วมกันผลักดันให้มีคะแนน ในที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงให้ได้ ขณะเดียวกันนะครับทางคุณหญิงสุดา รัตน์เกยุ ราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะครับบอกว่าหลังจากนี้พรรคร่วม พรรคเพื่อไทย เนี่ย
จะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อนับหนึ่งสำหรับการทำนโยบายของรัฐบาล
ส่วนประเด็นเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองพักไทยสร้างไทยเอง
วันนี้ชัดเจนว่าทุกคนมีจุดยืนเหมือนกัน
แล้วก็พูดกันชัดเจนทุกเวทีอยู่แล้ว
โดยในส่วนของไทยสร้างไทยเนี่ยอย่างแรกเลยนะฮะ
เป็นหน้าที่ของพักการเมืองทุกพักคือการรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เอาไว้
ดังนั้นการกระทำใดทำให้สถาบันเกิดความเสื่อมเสีย
จึงเป็นหน้าที่ของภาคการเมืองทุกพักต้องปกป้อง
ส่วนการที่มีคนเอาอำนาจ ในมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปใช้ทำร้ายประชาชน
อันนี้เป็นอีก เรื่องหนึ่งที่ต้อง มา พิจารณากันว่าจะทำอย่างไรคือ ยกมือ สนับสนุนให้
พิธาเป็นนายกนะคะ หน้าที่ของพรรคการเมืองของทุกพรรคเนี่ย หน้าที่คือต้องรักษา
ผลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
บอกว่าวันนี้มาประกาศร่วมกันเพื่อสนับสนุนนายพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
ส่วนประเด็นอื่นยังไม่ถึงเวลาที่จะตอบคำถาม
และถึงแม้จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันแล้วก็ต้องทำงานร่วมกันอีก
ถ้ามีแนวทางไปในทิศทางใดร่วมกันได้ก็ต้องสนับสนุนกันอย่างเต็มที่
แต่หากมีปัญหาในบางประเด็น ก็ต้องมาคิดทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะ พรรคเสรีรวมไทยนะสนับสนุน
พรรคก้าวไกลแล้วก็ให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ถึงแม้ จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันแล้วนะครับ เราก็ต้องทำงานร่วมกัน ถ้ามีแนวทางไปในทิศทางใดก็ร่วมกัน
ได้ก็สนับสนุนกันอย่างเต็มที่นะครับ
แต่ถ้ามีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง นะครับในบางประเด็นที่
ท่านอาจจะต้องถามขึ้นมานะก็เราจะต้องมาคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศ การ แถลงร่วมกันของแปดพรรค ร่วม รัฐบาล นะครับทุกผู้ชมครับ พรรคเสรีรวม ไทยใน สนับสนุน จากพรรคก้าวไกล
นอกจากนี่บรรยากาศของการแถลงกันอย่างเป็นทางการ
แล้วก็นี่ฮะบรรยากาศ ของรอยยิ้มการโบกไม้โบกมือนะครับ
มีการหยอกล้อกันเป็นระยะนะครับ
อย่างช่วงนี้เนี่ยจับมือกันเสร็จเนี่ยนะฮะ
จะมีช่วงที่คุณหญิงสุดารัฐ ไปเห็นคุณสีทาธิวารี
แกนนำพักไทยสร้างไทยพอดีนะฮะอยู่ที่ข้างล่าง
แล้วก็เลยสะกิดให้คุณพิธาดู

สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็เพื่อนๆ

ค่ะคือจริงนักข่าวก็แซวแล้วค่ะว่าโอ้โห
ไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศ ผู้นำแบบยิ้มแย้มอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่

ทีนี้ไปดูบรรยากาศสดค่ะที่คุณพิธาและทางก้าวไกลนะคะ
ขึ้นรถแห่ไปขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรี
เทคะแนนเสียงให้กับทางก้าวไกลนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนกฮูกคุณแซคนัทวินพร้อมรายงานบรรยากาศสดมาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับตลาดนกฮูกเนี่ยวันนี้ถือว่าแตกเป็นรอบที่สองเลยนะครับ
หลังจากที่วันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
หากจำกันได้ว่าพรรคก้าวไกลที่มาปราศัยใหญ่ที่นี่นะครับ
ที่บริเวณตลาดนกฮูกอำเภอเมืองจังหวัดนทบุรีตอนนั้นเนี่ยคนมากันหลักหมื่นนะครับ
แต่ว่าวันนี้เป็นชัยชนะของพรรคก้าวไกล

เมื่อเดินทางมาถึงที่บริเวณตลาดนกฮูก

บอกว่าเราชนะเลือกตั้งแล้วครับ

นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล
และแคนดิเดตหนึ่งเดียวจากพรรคก้าวไกลนะครับ
เดินทางมาถึงที่บริเวณตลาดนกฮูก
ประชาชนที่มารอกันหลายพันคนเนี่ยก็ส่งเสียงเฮร้องกันเลยนะครับ
ประชาชนต่างแต่งกายด้วยสัญลักษณ์สีส้มครับ
บางคนก็เอาริบบิ้นมาผูกที่ผมนะครับ

โดยเมื่อนายพิธาเดินทางมาถึงเนี่ยนายพิธาบอกว่าผมชนะแล้วครับ
แล้วก็สัญญาว่าจะทำทุกวันเวลาให้ดีที่สุด

ทั้งแปดเขตของพรรคเก้าไกลก็เดินทางมาด้วยเช่นเดียวกัน
มาขอกำลังใจในการที่จะเข้าโหวตนายกรัฐมนตรี
ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีการให้ติดตามพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ

ยืนยันนะครับว่าพักมีความมั่นคงมีเอกภาพ
แล้วก็มีความชัดเจนเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะครับ
รวมไปถึงประชาธิปไตยยืนยันนะครับคุณผู้ชมครับ
ว่าขอบคุณทุกคนเลยครับที่เลือกพรรคก้าวไกล
ทั้งจังหวัดทั้งแปดเขตนะครับผมขอขอบคุณทุกคนมากครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับว่าที่สสของนนทบุรี
ทั้งแปดเขตครับว่าพวกเขาทำอย่างไร
ถึงสามารถยกกันได้ทั้งจังหวัดแปดเขตยกกันหมดเลยพรรคก้าวไกลนะครับ
แล้วก็คะแนนเสียงรวมแล้วเนี่ย สามแสนห้าหมื่น กว่าเสียงเลยนะครับ
อันนี้เป็นว่าที่ของนนทบุรีเขตหกนะครับแล้วก็อันนี้เขตเจ็ด
พี่ครับถามหน่อยครับว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้นนทบุรีคว้ากันยกทั้งจังหวัดฮะ
ทุกคนต้องการความเปลี่ยนแปลงครับผม
และความหวัง นะครับที่รัฐบาลใหม่จะมอบ ให้กับประชาชนได้นะครับ
ซึ่งพรรคของเราเนี่ยก็เป็นความหวังของประชาชนทุกคน
เพราะเราจะผลักดันนโยบายสวัสดิการ
ดันทุกสิทธิ์ทุกนโยบายเพื่อประชาชนเป็นหลักครับ
สอบถามหน่อยฮะว่าตอนนี้เนี่ยความกังวลในเรื่องของสว
คนเขาก็กังวลว่า ชนะก็จริงได้เก้าอี้เยอะก็จริง

ตรงนี้สมาชิกของพรรครวมถึงว่าที่สสของแต่ละคนเนี่ยกังวลไหมฮะ
กังวลเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับในฐานะที่เป็นว่าที่สสนะครับ
ไม่กังวลเลยเพราะว่าประชาชนสิบสี่ล้านคนเนี่ยเขาโหวตให้กับเรา
แล้ววันนี้มันก็เป็นสถานการณ์ที่เห็นชัดเจนแล้วว่า
ไม่ใช่แค่ประชาชน สิบสี่ ล้านคนแล้วนะที่เห็นด้วยกับเรามากกว่านั้นอีกนะครับ
เพราะงั้นอย่างพักอื่นเขาก็ยังบอกว่าจะมาโหวตให้กับก้าวไกลนะฮะ
แล้วก็พักอื่นก็รวมเข้ามาจะขอร่วมเป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยนะฮะ
แล้วบางพักก็บอกว่าไม่ต้องการอะไรเลยแต่ต้องการมาโหวตให้กับคุณพิธาเป็นนายก
เพราะฉะนั้นผมว่าเสียงสวเนี่ยจะไปคัดค้านเสียงประชาชนไม่ได้นะครับ
คะแนนประชาชนที่ให้มาเสียงประชาชนที่ให้เรามาเนี่ยเป็นเสียงบริสุทธิ์
เพราะฉะนั้นพนักงานต้องดูด้วยว่าเสียงบริสุทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
คุณมาอะไรยังไงผมไม่สนใจแต่การเป็นไปนั้นสำคัญกว่า
เพราะงั้นการที่คุณมีที่มายังไงคุณก็ทราบดีอยู่
แต่ว่าคุณเลือกที่ไปดีกว่าคุณอาจจะมาในที่ที่ไม่สว่าง
แต่ขอให้คุณกลับไปในทางที่สว่างจะเป็นประโยชน์กับครอบครัว

อยากจะฝากถึงพรรคการเมืองไหนที่ยังลังเลอยู่ไหมครับว่า
จะโหวตให้กับพรรคที่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
หรือว่าจะมีจุดยืนของตัวเอง
ตรงนี้เราอยากจะฝากถึงเพื่อนว่าที่สสอย่างไรบ้างครับ
ก็ในฐานะที่เป็นว่าที่สสนะครับ
ก็จะฝากบอกกับพี่เพื่อนน้องสส ทุกท่านเลยนะครับ
บอกว่าให้ฟังเสียงประชาชนนะครับ

เขามอบให้พักก้าวไกลซะแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องยอมรับเสียงของประชาชนครับ

เห็นไหมพรรคฝ่ายนู้นเป็นยังไง

แล้วก้าวไกลของเราทำไมถึงมาเป็นที่หนึ่งได้

ประชาชนสมัยนี้เขาฉลาดนะครับ
โอ้โห คมเจ็บแล้วก็ฝากไปด้วยนะฮะ

ว่าพรรคก้าวไกลจะมีการลงพื้นที่

แล้วก็คุณทิมพิธาก็บอกว่าถ้ามีโอกาส
จะไปขอบคุณพี่น้องประชาชนในหลายๆจังหวัดด้วย
แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นการประชุมของพรรคที่จะมีการจัดตั้งร่วมรัฐบาลนะครับ
โดยเฉพาะในการประชุมวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ

เดี๋ยวต้องติดตามความคืบหน้าของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากตลาดนกฮูกจังหวัดนนทบุรีครับ

คุณทิมไปกรุงเทพนนทบุรีเดี๋ยวจะไปชนบุรี

อยากให้ไปสมุทรประการไปนราธิวาสไปภูเก็ต

ตอนนี้เดินสายคุยกับสวก่อนก็ได้นะฮะ